มาดูเรื่องของปัญหาปากท้องกันหน่อยนะคะในยุคที่รายรับไม่พอกับรายจ่าย
หลายคนบอกว่าจะทำอาชีพหลักอาชีพเดียวแหมมันก็ไม่ได้นะ
ทำไงอะหาอาชีพเสริมผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
เป็นแม่ค้าขายของร้านโชว์หวยที่แปดริ้วฉะเชิงเศร้าบอกว่า
อยากจะมีรายได้เสริมไปซื้อตู้ซักผ้าที่เป็นตู้หยอดเหรียญนะคะ
มาวางหน้าร้านสามเครื่องปรากฏว่าคุณคะเจอดีค่ะ
เพราะอะไรคนร้ายเป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่งทำทีเข้ามาว่าจะซักผ้าแบบนี้
กล้องวงจรปิดเนี่ยจับได้หมดเลยนะคะพฤติกรรมเปิดฝาและเอาผ้าจะหย่อนลงไป
จะไปซักแต่ไม่ใช่หรอกค่ะคุณผู้ชมดูให้นานกว่านั้น
มันมีพฤติกรรมที่สอกเขาว่านี่คือมิจฉาชีพนะคะ
และที่สำคัญนี่ไม่ใช่ครั้งแรกด้วยค่ะ
มันมีครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองและนี่คือครั้งที่สาม
ครั้งที่หนึ่ง สอง สามได้เงินไปแต่ครั้งที่สามไม่ได้นะจ๊ะ
เพราะอะไรฟังให้จบนะคะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะผู้หญิงที่เป็นเจ้าของร้านเนี่ย
ชื่อว่าคุณบุภาเรืองแก้วเป็นเจ้าของร้านร้านโชว์หวยในตำบลท่าไข่
อำเภอเมืองฉะเชิงเซาเป็นคนเอาภาพนี้เนี่ย
มาให้เราแล้วก็บอกว่าช่วยหน่อยได้ไหม
ช่วยกระจายข่าวหน่อยเพราะถือว่าเป็นเรื่องเตือนภัย
คุณผู้ชมเห็นพฤติกรรมหมดเลยนะคะมันเนี่ยสองโจรเนี่ยพยายามที่จะไปงัดแงะตู้ที่สาม
ไอ้กล่องวงจรไฟฟ้าที่เป็นตู้ใส่เงินเป็นหยอดเหรียญนะคะ
ใช้เวลาสักประมาณสามสิบนาทีเสร็จพยายามล้วงเข้าไป
ล้วงเข้าไปควานหาควานหาแต่ไม่ได้
คุณผู้ชมเดี๋ยวบอกนะคะว่าทำไมถึงไม่ได้
อย่างที่บอกไปค่ะครั้งที่หนึ่งมันทำมาแล้ว
ต้นเดือนกุมภาพันธ์ได้เงินไปสี่ร้อย
ครั้งที่สองช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ต้นเดือนปลายเดือนเลยนะ
ครั้งที่สองได้เงินไป หนึ่งพัน บาทแต่ครั้งที่สามไม่ได้ค่ะ
คุณบุภาบอกว่าดิฉันเนี่ยรู้ทันโจรแล้ว
เจ็บแล้วจำเป็นคนเจ็บแล้วจะไม่ทนคือคุณบุภานะคะ
ถามว่าทำยังไงติดตั้งกล้องวงจรปิดเลยจ้า
และทุกครั้งก่อนที่จะปิดร้านโชว์หวย
เหรียญไปให้หมดก่อนก่อนที่จะปิดร้าน
นี่แหละคำตอบคือทำไมสองหัวขโมยเนี่ย
ควานหาเหรียญแล้วไม่เจอเพราะคุณบุปผาเอาไปหมดแล้วนะคะไม่ได้
ก่อนที่จะปิดร้านโชว์หวยฟังเสียงเหยื่อหน่อยค่ะ จะมีกุญแจของมัน เออ ขายแล้วใช่ไหมนี่ อ่าดึงนี่เนี่ย อันนี้คือไขแล้ว หลุดทันทีเลย แล้วเนี่ยเขาก็เอาออกมา
แล้วก็ก็เอามือล้วง หยิบอย่างนี้ ประมาณนี้ คุณบุภาบอกว่า
มันจะไม่มีครั้งที่สาม สี่ ห้าเพราะว่ารู้ทันแล้วนะคะ
ก็เลยนี่แหละค่ะอยากฝากมาเตือนภัย
ไม่ใช่เฉพาะตู้ซักผ้าหยอดเหรียญอย่างเดียวนะ
ตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญก็ต้องระวังด้วยเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันเยอะ
เพราะฉะนั้นคุณบุภาบอกว่าคุณทำแบบดิฉันสิ
ถ้าเกิดว่าก่อนที่คุณจะเก็บร้านเนี่ยก่อนที่จะมีการปิดร้านเนี่ย
คุณไปเก็บเหรียญในเครื่องออกมาให้หมด

ก่อนเก็บร้านก่อนปิดร้านก็เก็บให้มันหมดให้มันเรียบร้อย
และฝากถึงโจรอย่าไปสร้างความเดือดร้อนนะ